ทุกตำแหน่งทุกหน้าที่ทุกหน่วยงานต้องมีการประเมิน
เช่นเดียวกับการทำหน้าที่หน้าจออย่างพวกเราเหมือนกัน

คนที่จะมาอยู่หน้าจอได้ต้องผ่านการอบรม
แล้วก็สอบไล่รับใบผู้ประกาศ

และเมื่อวานนี้กศธชได้จัดกิจกรรม
มอบบัตรผู้ประกาศให้แก่ผู้สอบผ่านแล้วนะครับ

สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์หรือและกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ

เดี๋ยวข่าวนี้เดี๋ยวเราต้องพูดให้ชัดเจนนะ

เพราะพวกเราทุกคนก็ผ่านการได้รับบัตรผู้ประกาศมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้กศธชจัดกิจกรรม
การมอบบัตรผู้ประกาศสำนักงานกศธช.
ให้กับผู้ประกอบวิชาชีพในกิจกรรมกระจายเสียง
และกิจการโทรทัศน์ที่สามารถผ่านการอบรม
และทดสอบหลักสูตรผู้ประกาศข่าวทั้งสามระดับ
แก่ระดับต้นระดับกลางและระดับสูง

ขอบอกว่าการสอบใบผู้ประกาศผ่านหลายขั้นตอนนะจ๊ะ

ดังนั้นเพื่อให้เกิดมาตรฐานที่เข้มข้นหน้าจอไงคุณนะครับ
เมื่อวานนี้พันเอกนาธีสุกลรัฐ
ประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน
กศธเป็นประธานในพิธีมอบบัตรผู้ประกาศนะครับ
ซึ่งสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีก็ตอกย้ำความเป็นสถานีโทรทัศน์
ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการใช้ภาษาไทย
ส่งผู้ประกาศข่าวเข้าอบรมและก็ทดสอบหลักสูตรผู้ประกาศข่าว
โดยสามารถผ่านการอบรมได้รับบัตรผู้ประกาศ
สำนักงานกศธชทั้งหมด ห้า คน

ขณะเดียวกันก็เป็นเครื่องเตือนใจให้คนข่าวไทยรัฐทีวี
รักษามาตรฐานและคุณภาพสู่สายตาผู้ชมต่อไปครับ

วันนี้คือถือว่าเหมือนกับประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่ง
อาชีพที่เราตั้งใจแล้วก็พยายามทำให้ได้ดีมาตลอด
แต่สิ่งสำคัญที่สุดนอกเหนือจากนี้ต่อจากนี้เป็นต้นไปก็คือ
อาชีพของเราที่จะต้องอยู่หน้าจอนะคะ
เราต้องทำให้ดีที่สุดด้วยเช่นกันค่ะ
ได้มาอาจจะยังไม่ยากเท่ารักษาเอาไว้ค่ะ
หนึ่งที่ต้องรักษาไว้คือคุณภาพแล้วก็มาตรฐาน
หลังจากที่พวกเราเอาความรู้ต่างจากการอบรมมา
แล้วก็เอามาใช้ในเวทีจริงมันก็ต้องฝึกแล้วก็พัฒนาต่อค่ะ
ความยากของการสอบใบผู้ประกาศทำให้เรามีความพยายามมากขึ้น
กับการที่จะเอามันมาให้ได้แล้ววันนี้ก็สำเร็จนะคะ
แล้วก็รักษาสัญญาค่ะว่าจะทำหน้าที่ผู้ประกาศบนมาตรฐานของวิชาชีพ
ที่มีใบผู้ประกาศนี่แหละค่ะเป็นใบเบิกทาง
แล้วก็เป็นไม้ที่ค้ำคอเราเอาไว้